คุณผู้ชมมาดูกันต่อดีกว่านะคะวันนี้วันดีนะคะสิบเจ็ดสิงหาคมค่ะ
มีพิธีมงคลของคณะวงเทวันนะคะซึ่งอย่างที่บอกไปเลิกดีจริงค่ะ
คือมีการจัดพิธีไหว้ครูครอบครูประจำปีนะคะ ซึ่งความพิเศษก็ตรงที่ปีนี้จัดตรงกับวันเกิดของพี่กุ้งสุทธิราชค่ะ
ซึ่งน้องดุดดิวนะคะผู้สื่อข่าวบันเทิงไทยรัฐของเราประจำอยู่ที่จังหวัดชัยนาธแล้วค่ะ
ได้ประมวลภาพบรรยากาศแล้วก็เลขมงคลมาฝากแฟนๆด้วยจะเป็นอย่างไรไปฟังจากน้องดุจดิวเลยค่ะ

สวัสดีค่ะ พี่จักรีนเรือนขวัญแล้วก็เชอรี่นะคะ บรรยากาศที่นี่นะคะ
ที่บ้านวงเทวันจังหวัดชัยนาทตอนนี้นะคะ พิธีกำลังเริ่มต้นขึ้นแล้วสดๆร้อนๆเลยค่ะ
ด้านซ้ายมือของดิวตอนนี้นะคะ น้องวิวิรดาพี่กุ้งสุธิราชกำลังจะเริ่มพิธีครอบครูนะคะ
จริงแล้วพิธีของการไหว้ครูที่นี่เริ่มต้นตั้งแต่ช่วง เก้าโมงสามสิบเก้า นาทีค่ะ
นำโดยพี่กุ้งสุธิราชและน้องวิวิรดานะคะ
บรรยากาศที่งานเนี่ยเราประเมินด้วยสายตามีผู้มาร่วมพิธีกว่า หนึ่งร้อย ชีวิตค่ะ
ทั้งชาวคณะวงเทวันและแฟนคลับที่เดินทางมาร่วมบุญค่ะ
ต้องบอกว่าคณะวงเทวันมีคิวงานตอนนี้เต็มไปถึงปี หกเจ็ด แล้วค่ะคุณผู้ชม
ก็ยิ่งเป็นสิ่งที่ตระหนักได้ว่าชาวคณะได้รับการตอบรับจากแฟนๆดีเสมอต้นเสมอปลายเลยค่ะ
และเพราะความขยันความตั้งใจนี้ด้วยนะคะ
รวมถึงทั้งชาวคณะเองก็พึงระลึกอยู่เสมอว่ามีทุกวันนี้ได้เพราะว่าเป็นศิษย์มีครูค่ะ
ก่อนที่จะเริ่มพิธีนะคะดิวได้มีโอกาสพูดคุยกับทางพี่กุ้งและน้องวิค่ะ
ถึงความตั้งใจในการจัดงานไหว้ครูครอบครูประจำปีนี้นะคะ
ซึ่งก็มีความพิเศษอย่างที่ได้กล่าวไว้ข้างต้น
คือจัดตรงกับวันคล้ายวันเกิดของพี่กุ้งสุธิราชนั่นก็คือวันที่สิบเจ็ดสิงหาคม
ปีนี้พี่กุ้งอายุ สี่สิบสี่ ปีค่ะ
ปีนี้บังเอิญว่ามันมันตรงกับวันเกิดพอดีก็เลยคิดว่าวันนี้เป็นวันดีแล้วล่ะ
ก็เลยก็เลย ตั้งใจว่าจะจัดวันนี้เป็นวันไหว้ครู
มาบูชาครูมาขอสมาภัยครูอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็ทุกคนที่มาขอพรไปจากที่นี่ก็เหมือนว่าเขาได้อะเนาะเขาก็เลยกลับมาอีก
คุณพ่อคุณแม่ก็จัดพิธีไหว้ครูมาตั้งแต่รุ่นตารุ่นปู่
จนมาถึงรุ่นเราก็สืบทอดกันไปเรื่อย
แล้วก็เป็นอาชีพที่เรายึดถือแล้วก็ ปฏิบัติกันมาทุกปี
ติดตามตลอดครับน้องแจ๊กกะรีนครับ
แล้วก็น้องเชอรี่แล้วก็น้องขวัญด้วยใช่ไหมครับ
ผมก็สวัสดีครับ
ยังไงทักทายผ่านหน้าจอบ้างนะครับเพราะผมดูอยู่ตลอดนะครับ
ไม่คิดว่าจะเจอแฟนรายการที่พิธีมงคลแบบนี้นะคะ
ขอบคุณพี่กุ้งสุธิราชแล้วก็น้องวีวีรดาด้วยค่ะ
ที่อยู่ในมือดิวตอนนี้นะคะเป็นขันไหว้ครูของที่นี่ค่ะ
เดี๋ยวจะขอตัวไปร่วมพิธีมงคลนะคะ
แล้วก็ขอเป็นตัวแทนของแฟนบันเทิงไทยรัฐ
รวมถึงพี่แจ๊กกะรีนเรือนขวัญแล้วก็เชอรี่ด้วยนะคะ

สาธุไปกันเลยค่ะ
สาธุ รับด้วยความ หมันๆ
ดิวไปเป็นตัวแทนพวกเราเหมือนเราได้รับบุญไปด้วยเลย
อนุโมทนาบุญด้วยนะคะรวมไปถึงแฟนที่ตามหน้าจอ
และเมื่อสักครู่นะคะที่น้องดิวเห็นที่ถือขันเนี่ยค่ะ

ก็หลายคนถามว่าเลขมงคลคือเลขอะไรอันนี้เป็นความเชื่อนะคะ
เพราะว่าในขันคือมีเงินยี่สิบสี่บาท
ขันครูเป็นเคล็ดนี่แหละค่ะเป็นเคล็ดเป็นความเชื่อนะคะ
ก็อย่างที่บอกไปนะคะคือทุกคนมีสิทธิ์มีครู
การครอบครูประจำปีก็คือเป็นการเสริมสิริมงคล
แล้วก็ทำให้วิชาที่เราเรียนรู้มันกล้าแก่งมากขึ้นด้วย
เป็นการเคารพแล้วก็เป็นการแบบว่ารู้ถึงบุญคุณคุณครูด้วยนะคะ